อีกหนึ่งข่าวค่ะคุณผู้ชมที่ฉันไปมาที่สมุยฝนก็ตกค่ะ
น้องยายาฝ่าฝนไปเลยค่ะ จริงๆ วันเสาร์น้องยาย่ามีงานศรีสะเกษพี่ณเดชน์
ริมหาดกันเลยทีเดียวคือตอนแรกพี่ณเดชน์จะมาด้วย
ถ้าแฟนซื้อให้แล้วจะเลิกกัน เออเหรอ ใช่นี่นะคะ ดิฉันเคยนะ ซื้อให้ผู้ชายเลิกกันเลย

ท้องไม่ดีจากพม่าค่ะเขาเป็นแค่ไม่กี่วันค่ะ
ก็มักจะเป็นแบบนั้นค่ะ แก้เคล็ดแก้เคล็ดค่ะก็ยี่สิบบาทร้อยบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ เชื่อเรื่องขนาดไหนบ้างเชื่อ
ไม่รู้แบบอะไรที่คนพูดมาก็กันไว้ก่อน จะรักกันตลอดไป Forever นะ
ถือเคล็ดเก่งระวังจะเมื่อยนะจ๊ะยายา
นี่เขาบอกคนเป็นแฟนกันนะห้ามให้รองเท้า
ห้ามให้ผ้าเช็ดหน้าห้ามให้น้ำหอม
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ก็ลองถือเคล็ดแบบน้องยายาก็ได้
น้องยายาให้พี่ณเดชน์ยี่สิบบาท